มูลนิธิรวมใจเชียงใหม่เข้าไปตรวจสอบ
หลังจากมีคนไปพบศพเด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้ในถังขยะในห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำหญิงตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงตลาดใหญ่กลางเมืองเชียงใหม่ครับ
เป็นศพของทารกเพศชายสภาพสมบูรณ์นะครับอายุคัน เจ็ดแปด เดือนแล้ว

พนักงานทำความสะอาดห้องน้ำบอกว่าขณะที่ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่
ตกใจเลยครับล้วงออกมาดูอ้าวเป็นศพเด็กทารกก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดช่วงเวลาสักบ่ายโมงห้าสิบนาที
มีผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าอาจจะเป็นแม่ของเด็ก
แต่เขามากันสี่คนคุณผู้ชมมีพ่อแม่และลูกอีกสองคน
มาสี่คนเนี่ยฮะหนึ่งสองสามสี่ครบนะฮะ
เป็นฝ่ายหญิงรีบเข้าไปห้องน้ำอย่างเร็วมาก
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยและลูกอีกสองคนรออยู่ข้างนอก
จากบ่ายโมงห้าสิบแล้วพอไปถึงบ่ายสองโมงห้านาที

ตำรวจก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเข้าห้องน้ำนานมากสักประมาณสิบห้านาทีได้
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าอาจจะตั้งท้องไม่พึงประสงค์
แล้วแอบทำแท้งเถื่อนหรือว่าซื้อยาขับลูกมากิน
แล้วก็นำซากทารกไปทิ้งไว้ในห้องน้ำ
ตำรวจก็ส่งศพทารกให้กับแพทย์นิติเวชผ่า
พิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงในเรื่องของการเสียชีวิต

คือติดตามตัวผู้หญิงต้องสงสัยในภาพในกล้องวงจรปิด
มาสอบสวนต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับ